ดูเรื่องของผ้าเหลืองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
พระรูปนี้เนี่ยถอดพระเหลืองทิ้งเลยค่ะแล้วก็มาชกกับคารวาส
ชกกันนัวเลยสาเหตุมาจากว่าพระรูปนี้ไปแซวภรรยาของเขาต่อหน้าสามีค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้หญิงคนนี้เนี่ยสวมผ้ากันเปื้อน
ลายยี่ห้อน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่ง แล้วพระรูปนี้เรื่องนี้คือ อ่าอ่า
เหตุการณ์นี้อยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์นะคะ เป็นภาพของแม่ค้าคนหนึ่ง ครับ
มาหาเรื่องมาแซวผู้หญิงมาทำร้ายร่างกายถึงในร้านจะทำยังไงได้บ้าง
แม่ค้าบอกว่าเธอใส่ชุดนี้อยู่ที่ร้าน
แล้วพระเข้ามานะคะอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์

แต่ว่าพระเนี่ยพูดแซวบอกว่าอยากกินโค้กฟรีจัง
เนี่ยค่ะพระพูดแบบนี้
แซวภรรยาต่อหน้าสามีก็เลยเกิดการชกต่อยกันขึ้น
เธอบอกว่าเธอดึงแฟนออกมาไม่อยากให้เหตุการณ์บานปลาย

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

คือเขาบอกเธอบอกยอมไม่ได้แล้ว
คือเจอแบบนี้หลายครั้งครั้งนี้ยอมไม่ได้จริง
แล้วชกกันแบบนี้เลยค่ะพระเนี่ยถอดจีวอนทิ้งเลย
เหลือแต่สบงกับอังสะแล้วก็ชกกันกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
พระชกโยมปากแตกฟันโยกนะคะผู้ชายคนนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ไปร้านนี้ค่ะ
ร้านที่เกิดเหตุไปพบกับคุณนิรชาผู้เสียหาย
บอกนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายโมง

สามีเธอขายของอยู่ที่หน้าร้านค่ะก็เจอสามีก่อน
พระเลือกของเสร็จก็โยนเงินให้สามีของเธอ
คือดอกแรกเนี่ยคือสามีก็ถามบอกเอาทำไมโยนเงินแบบนี้
ตอนนั้นเธอออกมาหน้าร้านพอดีนะคะ
พระหันมาพูดกับเธอซึ่งสวมผ้ากันเปื้อน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบอกอยากกินโค้กฟรีจัง

มีปากเสียงบานปลายจนถึงขั้นชกต่อยกัน

จะเห็นว่าพระถอดจีวอนทิ้งกองกับพื้นเลย

จนกระทั่งมีคนเข้าไปแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันค่ะ
แล้วเราใส่ผ้ากันเปื้อนเป็นลายโค้ก
แล้วแล้วหลวงพี่คนนั้นเขาบอกว่า

ทีนี้แฟนเราก็เลยโมโหว่าเฮ้ยมาแซวอย่างนี้ได้ยังไงเออ
เป็นพระทำไมถึงมาแซวผู้หญิงในร้านอย่างนี้ได้ยังไง
จะมากินโค้กฟรีอะไรมันหมายความว่ายังไง
ทีนี้มันก็เกิดการว่าเหมือนกับว่าโตเถียงกันไป
โตเถียงกันไปโต้เถียงกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็พยายามดึงแฟนออกไปข้างหลัง
ตอนแรกยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ดึงดึงไปข้างหลัง
อย่ามีเรื่องกันเลยอย่ามีเรื่องกันเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพระคือตามไปก็ไปต่อย

คุณนิรชาเนี่ยครั้งนี้เอามาโพสต์เพราะเธอบอกว่า

ชาวบ้านก็ทราบกันดีแล้วมีผู้หญิงอีกหลายคนที่โดนแบบนี้
กับสามีตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองนครนายกค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่จบแค่นี้ค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านกว่าสามสิบคนนะคะ
แล้วก็มีผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายอีก สามสี่ ราย
ไปเลยค่ะไปพบเจ้าอาวาสวัดท่าชัย
แล้วก็ไปเจอกับพระรูปนี้ด้วยค่ะ
ก็คือพระวิสุทธิ์สุวัฒโธนะคะ
บวชมายี่สิบห้าพันศาแล้ว
เพิ่งมาจำวัดอยู่ที่วัดท่าชัยเพียงสี่พรรษาเท่านั้น
พระวิสุก็ปฏิเสธบอกไม่เป็นความจริงค่ะ
เรื่องที่ถูกอ้างมาเนี่ยไม่จริงค่ะ
ภาพวงจรปิดโยนตังอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อบางบางบางทีมันก็ อาจจะรีบไปคุณโยมรีบรีบกลับวัดอะไรประมาณเนี้ย

ผมเขาชกผมผมผมก่อนครับ
ทำไมไม่มีมีเรื่องกันแล้วไม่ต้องชกต่อยกันด้วยครับ?

พฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาทราบมาเนี่ยท่านได้ทำจริงไหม

ถ้ามันไม่มีอะไรทำไมต้องชกต่อยกันนะครับ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก็ยังยืนยันนะคะ
ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำนะคะ
จนกระทั่งนะคะพระครูศรีละนันทโสพลเจ้าคณะ
ตำบลหินตั้งแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน

สุดท้ายพระวิสุทธิ์ยอมรับค่ะ
ชาวบ้านก็ไม่ยอมนะคะเรียกร้องให้ศึก
เพราะว่าถ้าย้ายไปวัดอื่นเดี๋ยวทำพฤติกรรมแบบเดิมอีก
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เห็นพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้ว
สุดท้ายเจ้าคณะตำบลหินตั้งก็มีมติให้ศึกนะคะ
พระวิสุทธิ์ก็ยินยอมศึกแต่โดยดี
อันนี้ก็คือในทางในทางพระนะคะ
แต่คดีความเนี่ยทางผู้เสียหายก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ